จะพาไปดูเรื่องราวของการแข่งขันของผลไม้ชนิดหนึ่ง
ผู้ใหญ่เขาก็เล็งเห็นถึงปัญหาก็เลยมีการจัดกิจกรรมสนุกขึ้นมา
เพื่อเป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรแบบนี้
เฮ้ย
ฝันเอาไว้นะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยโอลิมปิกเนี่ย ว่า

ผมอยากให้เจ้าภาพประเทศไทยบรรจุกีฬา
แข่งกินแตงโมเอาไว้เพื่อชิงเหรียญทอง
คุณประเทศไทยจะชนะอย่างเดียวไง

คือแข่งกันแบบโอ้โหไม่มีใครยอมกันเลย
ลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่มาหมดเลยนะคะ
กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเป็นกิจกรรมของคน
ในพื้นที่ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เขาก็จะแบ่งทีมกันแล้วก็แบ่งออกเป็นสองรุ่นนะ

ซึ่งเขาจะให้กินแตงโมคนละสองลูก
ในเวลาห้านาที
กินแตงโมสองลูกในห้านาที
ชิ้นเอาจริงห้านาที
ใครกินหมดก่อนก็เป็นผู้ชนะแล้วก็จะได้รางวัลกลับไปนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมการแข่งขันอีกโหเยอะแยะมากมาย
คือนี่เขาจะหั่นแตงโมเป็นชิ้นเล็ก
แล้วก็จะให้เอาไปให้ปลาที่ริมแม่น้ำปิงหน้าวัดพระบรมธาตุนครชุมนะคะ
เพราะเขาบอกตรงนั้นเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลา
พวกปลาตะเพียนปลาหางแดงปลากำมังอะไรอย่างนี้
โยนแล้วโยนแล้ว ใช่แล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมก็คือปลาชอบกินพืชนึกออกไหม

ปลาปลาที่ชอบกินพืชก็มีคุณค่ะใช่แล้ว

เอาแตงโมไปโยนให้อาหารปลากันแบบนี้ค่ะ
ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ก็มีคนไปร่วมกันเยอะมาก
ประมาณยี่สิบคนได้ซึ่งแต่ละคนจะต้องอะไร
ใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะคะ
ก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ของทางภาครัฐด้วยนะคะ
สาเหตุที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาเพราะอะไร
เพราะว่าเหล่าเกษตรกรที่เขาปลูกแตงโมค่ะ
ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ด้วยนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมในพื้นที่

แล้วราคาแตงโมก็ต่ำมาก

น่าเห็นใจนะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละนะ
ถึงสาม บาท สองถึง

และทางคุณมานพพาติกบุตรนะคะประธานกลุ่มประมงอาวุโสอำเภอเมือง
รวบรวมผู้ใหญ่ใจบุญนะคะไปรับซื้อแตงโมมาสองตันครึ่ง
เอามาจัดกิจกรรมช่วยคนให้ลืมตาอ้าปากได้แบบนี้
แล้วก็ให้ปลาในจุดอนุรักษ์ก็เป็นการให้อาหารปลาให้อิ่มท้องอะไรต่างแบบนี้ด้วย
กิจกรรมนี้ก็คือจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรหูเห็นใจมากเลย
ราคาแตงโมกิโลกรัมละสองบาทสามบาท
เอางี้มีโอกาสไหมคุณผู้ชม
ซื้อแตงโมมาทานเพราะว่าอะไรรู้ไหมประโยชน์มันเยอะ
มีอะไรบ้างอะเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก
ใช่มันทำให้เราอิ่มด้วยแล้วมันมีน้ำเยอะไง
เขาบอกว่ามันมีสารนะฮะมีสารที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับความดันโลหิต
คือกินแล้วเนี่ยเลือดลมมันไหลดีนะ
เขาบอกว่าไงรู้ไหมเคยไปลองอ่านดูแตงโมเนี่ยเป็นไวอัลกราแบบธรรมชาตินะ

แน่ใจเหมือนกันอันนี้เขามีผลการวิจัยมารับรอง
คุณพูดลอยอย่างนี้ไม่ได้หรอกแต่แตงโมขายหมดอีกอะ

ว่าแตงโมเขาบอกว่ามีสารที่มันช่วยทำให้ชายอย่างเรา

เออมันแบบว่ามันกระชุ่มกระชวย

คุณหาหลักฐานมา
อะงั้นเดี๋ยวผมจะไปหาประโยชน์ของแตงโม

เพราะว่าผลไม้ไทยน่าทานทุกอย่างเลยทีเดียว